คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์ที่กาลสินกันหน่อยค่ะ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสาวใจเด็ดจริงนะคะ
เพราะว่าเธอบอกว่ามันเหมือนได้ยินเสียงมีคนมาเหมือนจะงัดประตู
ตอนแรกก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะเป็นโจร
หลังจากนั้นได้ยินเสียงสตาร์ทรถเท่านั้นแหละ
เธอออกมาดูโอ้ยแต่ดูเหมือนจะเป็นโจรมือใหม่

อันนี้เป็นจังหวะที่ไอ้คนก่อเหตุเนี่ย
พยายามจะเดินเข้าไปเดินเข้าไป
และเดี๋ยวพยายามจะเหมือนไปงัดประตูจะเข้าไปข้างใน
แต่คืองัดอยู่สักแป๊บหนึ่งอะค่ะ
ทำยังไงก็เปิดประตูออกไม่ได้

แล้วจริงเจ้าของบ้านเนี่ยเขาอยู่ข้างในนะ

คือหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าภาพนี้นะคะ
คือผู้ชายคนนี้อายุสักสามสิบห้าสี่สิบปี
ใส่เสื้อลายพรางอะทีนี้พองัดไม่ได้แล้วไปไงต่อ
เดินไปตรงนั้นเลยค่ะที่มีรถจอดอยู่ เปลี่ยนเป้าหมายครับ
เปลี่ยนเป้าหมายคือเข้ามาในรั้วบ้านได้
แต่เข้าไปในตัวบ้านไม่ได้ทีนี้ก็ต้องหาทรัพย์สินมีค่า
ที่อยู่เนี่ยภายนอกนี่แหละฮะ เออดันกลายเป็นว่าเจ้าของเขาลืมกุญแจเอาไว้คาไว้ในรถอะ
มันก็เลยสตาร์ทรถชึ่งทีนี้จังหวะที่สตาร์ทรถเนี่ย
พี่เจ้าของบ้านสาวคนนี้คุณวันวิสาเขาได้ยินเขาก็เล่านะคะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดช่วงเช้ามืดนะ
ของวันที่สิบสามมีนาคมอย่างที่บอกได้ยินเสียงคนงัดประตูแล้วแล้วพอได้ยินเสียงสตาร์ทรถนี่แหละ
เหมือนจะถอยนะพยายามถอยออกแต่เหมือนกับถอยเข้าเข้าหน้าเข้าออกอยู่อย่างเงี้ย
เหมือนกับว่าอาจจะมือใหม่หัดขับหรือเปล่านะคะเธอบอกว่าเธอออกมาดูเลยตอนนั้นทั้งที่ตัวเองอะอยู่ในชุดนอนด้วย
ลืมเรื่องความปลอดภัยของตัวเองไปเลยจังหวะนี้แหละค่ะที่เธอออกมาแล้วเหมือนพยายามไปเปิดประตูรถ

ใช่คือเธออยู่ในชุดนอนแล้วไปเปิดประตูรถแบบนี้แล้วบอกให้คนร้ายเนี่ยออกมาจากรถของเธอ
คุณผู้ชมลองฟังเสียงเธอเล่าเองดีกว่าค่ะ
ตอนนั้นนะคะกลัวแต่รถหายอย่างเดียว ตอนนั้นนะ ไม่ลงค่ะ ถ้าย้อนหลังก็คือไม่ลง พูดแค่ว่าคุณเป็นใครลงมาจากรถอยู่นี้ค่ะ ใช้ใช้คำพูดนี้เลย ถ้าคิดย้อนหลังนะ
แล้วก็ทุบกระจกข้างคนฝั่งไอ้ข้างคนขับ ลงมาแล้วเขามีอาการยังไง มือขวาเขาทิ้ง มือขวาเขากำกำปั้นแล้วค่ะกำลังจะชกแล้วแล้วเขาก็ไปเลย โอ้เนี่ย
เขาบอกว่าพอคนร้ายมาเดินลงออกจากรถมีลักษณะเหมือนมือกำกำปั้นเหมือนจะชกเธอด้วยนะ
แต่เธอบอกว่าเดี๋ยวเธอเนี่ยจะมีการแจ้งตำรวจนั่นแหละแล้วก็เนี่ยคนร้ายมันก็วิ่งหนีเข้าป่าละเมาะไปค่ะ

บอกแบบนี้เนี่ยลักษณะนี้ออกมาเหมือนทำท่าจะชกเธอแต่ดีเนี่ยก็เอาจริงนะก็โชคดีของเธอนะคะที่เธอไม่โดนทำร้าย
เออเขาบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะเธอก็ไปตรวจดูปรากฏว่ามีทรัพย์สินหายไปบางส่วนมันก็เป็นกระเป๋าเงินแล้วค่ะ
แล้วก็มีเงินสี่ร้อยบาทก็คาดว่าน่าจะลืมเอาไว้ในรถ
แล้วทีนี้คนร้ายก็เลยคว้าเอาไปเลย
แล้วก็ยังไปเจอรถจักรยานยนต์ที่เป็นของคนร้าย
จอดอยู่ที่กลางป่าละเมาะด้วย
เธอก็เลยไปแจ้งความแล้วเอาคลิปไปโพสต์ลงในสื่อสังคมออนไลน์นะคะ
เตือนภัยสังคมและอยากจะวอนขอให้ตำรวจเนี่ย
จับตัวคนร้ายมาให้ได้เพราะว่ามันอุกอาจมากแล้วมันก็น่ากลัวมาก
ทีนี้ทางด้านของตำรวจภูทรนากุงค่ะ
เจ้าของคดีบอกว่าตอนนี้พอที่จะรู้ตัวคนร้ายแล้วนะ
แต่ว่ายังหลบหนีออกไปนอกพื้นที่อยู่
กำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีแล้วค่ะ
ครับเออลืมมอเตอร์ไซค์ไว้ด้วย